ดีออกไซด์ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนดีออกไซด์ไม่มีน้ำตาลดีออกไซด์อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มากขึ้นเพราะฉะนั้นทางกระทรวงคมนาคมเองก็ได้แก้ไขปัญหาตรงนี้
ใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยเนี่ย มันดีขึ้น
ก็คือหมายถึงว่าไม่ให้รถเข้ามา
รถที่มีปัญหาเราก็ไม่ให้เข้า
เราก็ยอมรถที่มันผ่านมาตรฐานเข้ามา
ส่วนอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการเผาในที่โล่ง ห้า จังหวัด
ท่านผู้ว่าวันนี้ท่านมีมาตรการเด็ดขาด
ห้ามเผาในที่โล่งทั้งห้าจังหวัดนะครับในช่วงมกราคมกุมภานะครับ
แล้วก็หรือไม่จนกว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น
รถผมผมก็สั่งไม่ต้องติดเครื่องรอมันเหม็น
แล้วก็สิ้นเปลืองน้ำมันด้วย
แล้วก็อะไรอะเครื่องยนต์มันก็เสื่อมสลายไป
โดยใช้เหตุเปิดแอร์นั่งรอนายไม่ให้ไม่ให้ติด

แล้วถามว่าถ้ามันหยุดทั้งหมดมันได้ไหมมันก็ไม่ได้อีกมันก็ต้องหาวิธีการที่เหมาะสมนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ

กันอีกครั้งนะคะหลังจากที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมในแง่ของนโยบายเนี่ยก็เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ
จริงมีข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะคุณผู้ชมว่าจะมีการตั้งศูนย์ขึ้นมานะคะในการรวมข้อมูลจากทุกหน่วยงานนะคะ
พอประมวลผลออกมาเสร็จแล้วก็จะมีเหมือนกับการให้ข่าวออกมาแบบเป็นเป็นเป็นข้อมูลเดียวออกมานะคะ
ทีนี้พอเริ่มวันนี้ปุ๊บเราก็เห็นมีการประกาศนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ
หรือสังกัดของท้องถิ่นยกตัวอย่างเช่นของกรุงเทพมหานครก็ประกาศทันทีเริ่มเที่ยงวันนี้นะคะ
ส่วนระดับมหาวิทยาลัยนั้นเราก็จะเห็นว่าก็แล้วแต่แต่ละมหาวิทยาลัยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในทิศทางคล้ายกัน
ก็คือว่างดการเรียนการสอนก็จะมีบ้างบางแห่งที่ยังจะยังเรียนยังสอนอยู่นะคะ
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยวันนี้สิ่งที่นายกพูดแล้วออกมาเป็นข่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่รออยู่ว่าจะเป็นจริงอย่างที่นายกพูดไหมนะคะหรือว่าเป็นการ เป็นการลองโยนหินถามทาง
ดิฉันไม่แน่ใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันต้องขึ้นอยู่กับการประกาศล้วนๆเลยนะคะว่าถ้าประกาศอ้อเรื่องรถวันคู่วันคี่เรื่องรถเก่าจะเข้าเส้นทางไหนเส้นทางไหนได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ
เรื่องของการใช้มาตรการควบคุมดูแลโรงงานอย่างไรนะคะเรื่องของเอ่อการขอความร่วมมือในลักษณะอื่นๆเนี่ยมันต้องมีการประกาศอย่างเป็นทางการทีนี้ยังไม่ค่อยชัดนะคะอาจจะเป็นการให้ข่าวให้สัมภาษณ์ไปพูดในงานแต่ว่าสิ่งที่ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เลือกใช้ก็คือยังมีการพ่นน้ำอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะย้ำเรื่องนี้กันอีกครั้งว่ามันใช้ได้มากน้อยแค่ไหนโดยที่โจทย์คือฝุ่นขนาด
สองจุดห้า นะคะ ฝุ่นขนาด สองจุดห้า วันนี้ที่เราจะคุยกันในรายการ อาจารย์เคยมาแล้วนะคะ แล้วก็อาจารย์ตอนนี้ก็ไม่ได้ว่างเลยนะคะ รับโทรศัพท์ตลอดเลย เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ดรสนธิคชวัฒน์สวัสดีค่ะอาจารย์ จริสวัสดีครับ งๆคราวที่เราที่เราคุยกันไปมันก็มีความรู้พื้นฐานระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าพอสถานการณ์มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันมีข้อมูลกองมาคือมามา ซึ่งก็ดีแล้วแหละ แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่า ครับ
จะเลือกใช้เส้นทางไหนเป็นเส้นทางหลัก เอาเบื้องต้นก่อนอาจารย์ เอาง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชม คือตกลงตอนนี้เนี่ย ถ้าสมมติถามอาจารย์บอกอาจารย์คะ อาจารย์สนธิเวลาออกจากบ้าน อาจารย์ดูอะไรบ้าง เพื่อรับฝุ่นของตัวเอง อันนี้เนี่ยจะเดิน ตามอาจารย์เลย อาจารย์ดูอะไรบ้าง ครับ ครับ ครับ ไม่ผมก็ดูนะผมก็ดูแอปนะดูดูแอปอยู่สองแอปนะครับก็ คือแน่นอนคือต้องดูแอปของกรมควบคุมมลพิษนะนะ แอปโฟไทยดูอยู่นะเพราะมัน มันเฉลี่ยยี่สิบสี่ อ่า อะยังดู อยู่ อ่า
เราจะรู้ว่าเป็นยังไงอีกอันก็คือน่าจะเป็นเอ่อ Air Visual นะ นะก็คือที่ดูอยู่ว่ามันเป็น real time นะก็จะ ก็ได้ไปดูว่าเอ้ยตอนนี้มันพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงนะครับ แต่แต่สีนี่ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าของต่างประเทศเนี่ยของเขาสีของเขาเนี่ยนะคือมาตรฐานเนี่ยเขาต่ำกว่าเรานะเขาใช้สามสิบห้าอเมริกา ของเรามันใช้ห้าสิบเพราะ ฉะนั้นสีดูไม่ได้ดูเฉพาะตัวอ่า ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ คำคำว่ามาตรฐานต่ำกว่าคือตัวเลขตั้งไว้ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเวลาชนตัวเลขของเขาแปลว่าจะชนตัวเลขเขาเร็วกว่าเวลาเลขเฉย ๆต่ำกว่าครับ ถูกต้องครับ
อยู่สองสามตัวนี้ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกถ้าจะดูอย่าอย่าไปดูสีเราเทียบกันอย่างนี้

แล้วก็เฉลี่ยเวลาใช้ก็คนละแบบ อ่า คนละแบบ

อันนี้เวลาอาจารย์ออกจากบ้านอาจารย์ไปอย่างนี้นะ

คือว่าวันนี้ที่มีการประกาศหยุดสถานศึกษา
อันนี้เป็นสิ่งที่ในระยะสั้นแบบฉุกเฉินเนี่ย

เพราะว่าเรารอมานานเพราะเราพูดมาตั้งนาน
ตั้งแต่เดือนธันวาไปปลายด้วยซ้ำไปว่ามันจะรุนแรงนะ
ควบคุมมลพิษให้ข่าวตั้งแต่ช่วงธันวาแล้ว
แล้วตอนนี้คือมันเป็นจริงบทบาทพวกนี้เป็นเรื่องของราชการทั้งนั้นนะ
ที่จะต้องจัดการตรงนี้คือป้องกันไว้ก่อนเนี่ย
แล้วก็คงไม่ต้องถึงมือท่านนายกนะ

แต่พอวันนี้เนี่ยพอท่านนายกสั่งเนี่ยนะ
นายกบอกว่าทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมทุกคนก็ออกมานะครับ
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะว่าเราได้เริ่มแล้ว
ได้เริ่มแล้วแต่มันควรจะเริ่มมาก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้ว

ก็มีเสียงสะท้อนบวกก็มี
อย่างที่อาจารย์บอกจริงรอมาตรการนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ

อันนี้เรายังไม่พูดถึงกรณีว่าที่บ้านไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่

อาจารย์เอาความเข้าใจก่อน

มันไม่ใช่ทุกลักษณะพื้นที่ที่จะอันตรายเหมือนกันใช่ไหมคะ

ใครที่อยู่ริมถนนใหญ่ถนนสายหลักในอันตรายสุดนะครับ
แล้วก็ลองลงมาคือระยะไม่เกินร้อยเมตร
อันตรายรองลงมาแต่ถ้าเกินร้อยเมตร

คือส่วนใหญ่มันก็จะกองอยู่ตรงที่ใช้รถเยอะใช่ไหมคะ

ในบ้านก็มีถนนในซอยค่ะอาจารย์
มันก็น้อยไงเพราะว่ามันส่วนใหญ่ฝุ่นมาจากรถเครื่องยนต์ดีเซล
ก็คือในซอยอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นรถเก๋งซึ่งมันน้ำมันเบนซีน
นะครับซึ่งก็คือเบาลงหน่อย
เบาลงหน่อย อันนี้เราพูดถึงกรณีของบ้านคนที่ไม่ได้ติดเครื่องปรับอากาศ
ไม่ได้มีเครื่องกลองไม่ได้มีเครื่องฟอก

แต่ถ้าเป็นบ้านติดถนนนี่ก็ นะคะ
ทีนี้ในส่วนของต่างจังหวัด
โดยเฉพาะอย่างสมุทรสาครสมุทรสงคราม

มีเมื่อวานเจออาจจะเป็นช่วงช่วงสระบุรีด้วยค่ะอาจารย์
คืออย่างจังหวัดที่เฉพาะอุตสาหกรรมหนักเยอะ

ตอนนี้ต้องยอมรับนะคือสมุทรสาครสูงที่สุดในประเทศไทย

แล้วก็ตอนนี้ก็อีกที่ยังตามมาติดคือสมุทรปาการ
แล้วก็รวมทั้งหน้าพระราณสระบุรีนะครับ

ถ้าเป็นสระบุรีมันคือเรื่องระเบิดหินทำเหมืองแร่
นะเป็นฝุ่นขนาดใหญ่เพราะงั้นถ้าเราเข้าไปดูนะ

ซะเยอะนะฝุ่นขนาด สองจุดห้า น้อยนะไปลองดูนะแต่ว่ามันเกินฝุ่นขนาด สิบไมครอน
มาตรฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมวันนี้ปาไปร้อยเกือบ สองร้อย คือต่อให้เป็นฝุ่น สิบ ไมครอนก็เกิน ซึ่งก็อันตรายไปอีกแบบ ก็เกิน อันตรายอีกแบบหนึ่งครับนะครับ
แต่ถ้าเป็นสมุทรสาครนะครับหรือว่าสมุทรปาการ
อันนี้คือฝุ่นขนาด สองจุดห้า ไมครอน
ที่ทะลุเข้าถึงถุงลมปอดไปในเส้นเลือดได้

วันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าเห็นข่าว
เราก็จะเห็นว่าคือมีการเน้นย้ำเรื่องของการใช้หน้ากากจริง

คือแรกฉันก็เอ๊ะทำไมคนอยู่ริมถนนถึงไม่ใส่หน้ากากกัน
จนถึงตอนนี้ก็ยังมีคนหาซื้อไม่ได้อยู่เลยนะครับ
ไม่ต้องรอแจกนะคือหาซื้อยังหาซื้อไม่ได้อยู่เลย
แต่ว่าเราต้องใช้ชีวิตพี่วินเมสเซ็นเจอร์พี่ปรายศนีย์
ขายของริมถนนเดินทาง
อาจารย์มันมีตัวเลือกอื่นได้ไหมอะ จนถึงวันนี้
จริงนะคือยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องหาอะไรป้องกันตัวไว้ก่อนนะ
จะเอาผ้าชุบน้ำปิดจมูกปิดปากก่อนก็ยังดี
หรือว่าจะเอาทิชชู่ปิดก็ยังดีแต่ว่าอย่าไปให้อย่าสัมผัสโดยตรง
แจกนะในเมื่อประกาศเป็นเขตคุ้มครองเขตควบคุมเหตุรำคาญแล้วเนี่ยนะ
จะต้องเอาหน้ากากไปแจกประชาชนผู้ที่ทำงานกลางแจ้ง
อาจารย์แต่ว่าจำนวนที่ทางไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานท้องถิ่น
หรือว่ารัฐบาลก็จะไปหาที่ไหนมาจนจะไปกระจายครบหมดล่ะคะอาจารย์
มีอะไรที่ที่ฉันพอทำเองได้ไหมสมมุติสมมุติเขาแจกแล้วหมดอะหมดอะ
หมดนะหมดก็ จริงหน้ากากปกติเนี่ย แหมไม่อยากใช้คำว่าใช้ได้
คือมันไม่ตรงกับจุดประสงค์หรอกแต่มันบรรเทาใช้คำถูกไหม
เพราะงั้นเราก็ต้องใช้หน้ากากธรรมดาเนี่ยนะ
ใส่ทิชชู่กี่ชั้นอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ใส่เข้าไปขอให้มีการป้องกันตัว
มันบรรเทาไงเดิมมันลดได้เก้าสิบห้ามันก็ลดได้สักหกสิบก็ยังดี
ก็ยังยังช่วยนะครับ คือจะบอกว่านี่คือแค่ตัวเลือกแบบบรรเทานะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้เราหาไม่ได้จริงนะอาจารย์นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะ
ที่เราเห็นเขาแชร์ภาพกัน
มีแบบมีน้ำออกมาจากโพรงจมูกบ้าง
ไอแล้วออกมาจากปากบ้างมีเลือดเนี่ย
อันนี้มันเป็นอาการฉับพลันที่มันเกิดขึ้นได้จริงเหรอ?
ผมผมก็ถามหมอมาหลายคนนะหมอเขาบอกมันน่าจะ
อาจจะนิดหน่อยนะคือแต่ว่าคือช่วงนี้ฤดูหนาวนะ
อาจจะอาการติดเชื้อหรือเปล่านะจามเป็นเลือดหรืออะไรทั้งหลาย
แต่ไอ้ฝุ่น สองจุดห้า มันสามารถเข้าไปในหลอดลมได้อะไรได้อาจจะมีผลหรือไม่

อันนี้ต้องแต่เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณหมอในรายการด้วยนะ

ความรู้พื้นฐานเลยค่ะอาจารย์ฝุ่น สองจุดห้า เนี่ยแบบฉับพลันเนี่ย
เขาทำให้เรามีอาการขนาดนั้นได้ไหม?
ต้องเยอะมากต้องดูดเข้าไปเยอะมาก
เช่นไปอยู่ใต้ท้องรถดีเซล
ปล่อยควันออกมาแล้วไปดมเข้าไปเต็มอย่างนั้นนะฮะ
แต่อันนี้บนกรณีที่แล้วแต่สุขภาพพื้นฐานแต่ละคนด้วยนะ

เพราะจริงแบบเวลาเห็นภาพแชร์แบบนี้ตกใจนะอาจารย์
แล้วห่วงกันมากเลยยังไงเนี่ยนะคะ
อาจารย์อันนี้ขอไล่ถามแบบนี้เลย
อะ ข่าวที่มันออกมาคุณผู้ชม
แล้วก็หน่วยงานที่อาจจะมีการเชื่อมโยงนะคะ

อาจารย์ตอนแรกที่มีแนวคิดว่าจะใช้กากน้ำตาล

แล้วก็มาผสมน้ำแล้วก็ฉีดเนี่ย
มันแตกต่างจากการใช้น้ำเปล่ายังไง
คือเรื่องเอาโมลาดไปผสมในน้ำในฉี่นั้น
ก็คือไปเริ่มอยู่ที่สมุทรสาคร
คือมันมีปัญหาฝุ่นสูงมาก

ใช่ไหมก็คือวิ่งขึ้นโดรนแล้วก็ฉีดพ่นลงมานะครับ

ก็แต่ว่า แล้วตัวเลขสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาจากไหนอะ
เขาอ้างอย่างนั้นผมไม่รู้จะเอาเครื่องมือไปวัดยังไง

สถานีมีอยู่สถานีเดียวของกรมควบคุมมลพิษใช่ไหม

มันลดได้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยบรรเทานะฮะ
แต่จริงแล้วมันก็มีคนเตือนว่าไอ้น้ำตาลพวกนี้

มันพ่นลงมาเป็นฝอยลงมาเสื้อผ้าของชาวบ้านนะฮะ

เพราะน้ำตาลคือแหล่งอาหารของเชื้อโรคอย่างดี

ฉะนั้นก็มีคุณหมอหลายท่านก็บอกว่าไม่ควรใช้
คือในตัวผมเองผมไปดูที่เมืองจีนที่ไหน
เขาก็ไม่ได้ใช้กันเขาก็ใช้น้ำเนี่ยพ่นธรรมดา
คุณผู้ชมคะคราวที่แล้วที่เราคุยกันเราถามว่าตกลงใช้น้ำพ่นเนี่ยช่วยไหม
อาจารย์บอกว่าต้องขึ้นอยู่ว่า
เขาเรียกอะไร ขนาดของน้ำนะฮะ
มันฝอยสู้กับ สองจุดห้า ได้ไหม ถูกต้องครับ
แล้วขึ้นไปสูงแค่ไหนใช่ไหมคะ
ซึ่งเคยมีที่ที่ใช้แล้วช่วยแต่ไม่ได้ช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์

คืออย่างนี้คือในประเทศจีนเขามีการทดลอง
ก็คือว่าเขาไปติดอยู่บนหลังคาตึกที่สูงประมาณร้อยเมตร
แล้วก็เสร็จแล้วก็พ่นออกไปรอบ
น้ำจะต้องมีขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สาม ไมครอน
ถึงจะจับฝุ่นขนาด สองจุดห้า ได้
มันจะมีขนาดนั้นอะคือเครื่องต้องยังไงคะ เครื่องอัดมันต้องแบบว่า ให้แบบมันออกมายิบเลยใช่ไหม แล้วไงต่อ ต้องเป็น power jet ไง อัดอย่างแรงๆ ใช่ครับ แล้วก็พ่นออกไปรอบๆบนหลังคาตึกนะหลายๆตึกต้องช่วยกันนะพ่นออกไป
ไม่ใช่พ่นลงมาพื้นถึงใต้ร่างตึกนะพ่นไปในอากาศ
ความแรงของมันเนี่ยมันจะไปปะทะกับเม็ดฝุ่นแล้วก็จับกัน
จับกันแล้วก็ตกลงมามันไม่ตกถึงพื้น
มันก็จะพัดออกไปจะพัดออกไปที่อื่น
แนวความแรงจับแล้วก็ออกไปที่อื่น
ไม่ใช่ตกถึงพื้นเพราะว่ามันสูงร้อยเมตรไงแต่ถ้า
เตี้ยๆอย่างเงี้ยมันก็พ่นมันก็ตกลงมาถึงพื้นอยู่ดี คือตอนนั้นที่เราคุยกับอาจารย์อาจารย์พูดถึงอินเดียปะคะที่เคย ทำเหมือนกันซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ใช้วิธีแบบเหมือนกับที่อาจารย์อธิบายเรื่อง ของประเทศจีนใช่ไหมคะตอนนั้น ครับครับ ครับครับไม่ เอออินเดียนี่ที่ผมบอกก็คือว่าเขาใช้ก็เรียกว่าเออ mist water cannon คือว่าพ่นน้ำไปในอากาศเหมือนเหมือนที่เหมือนที่กทมทำนะพ่น ขึ้นไปในอากาศ อ่า
แต่ผมบอกว่าที่กรทมพ่นไปใช้รถดับเพลิงเนี่ย
มันไม่ใช่น้ำมันใหญ่เกินไปมันจับฝุ่นเล็กไม่ได้
ใช่ไหมก็ต้องต้องพ่นไปแล้วก็พ่นอยู่เวลารถวิ่งไปเนี่ยนะมันมีควันดำออกมาเยอะก็พ่นอยู่บนถนน
ใช่ไหมก็ช่วยจับได้เป็นเพียงแค่บรรเทา อ่าทีนี้ที่ที่เรายกตัวอย่างกันมานะคะคุณผู้ชมในกรณี
ถ้าเราจะใช้น้ำอย่างน้อยความสูงของน้ำเนี่ยต้องเป็นร้อยเมตร

ประมาณร้อยเมตร จากตัวอย่างที่เราเห็นที่ประเทศอื่น
แล้วก็เขาเรียกอะไรขนาดของน้ำก็ต้องเล็ก

โดยที่เราใช้โจทย์คือ สองจุดห้า นะคะ เราหมายถึงฝุ่น
สองจุดห้า เพราะฉะนั้นต้องเล็กให้ได้กว่า สองจุดห้า ใช่ไหม ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึงสามใช่ไหม
คำว่า สองจุดห้า นี่คือว่าต่ำกว่านั้นยังมีเยอะนะ
มันก็มีทั้ง หนึ่ง ทั้ง ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรทั้งหลาย และไอ้ที่เยอะที่สุดใน สองจุดห้า คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนที่เยอะที่สุด
มาจากรถเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะครับ
เพราะงั้นทางจีนเขาลงวิจัยมาว่ามันต้องละเอียดขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ถึงสาม ไมครอน
เพราะฉะนั้นการพ่น ขนาดของน้ำต้องเล็กสู้ฝุ่นได้และสูงมากพอ

เพราะว่าเขาบอกว่าเขาบอกมันสูงมันไอ้ฝุ่นจากพื้นถึงอากาศไม่เกินร้อยเมตร
โดยที่เมื่อประเทศอื่นที่ลองใช้แล้วไม่ได้แปลว่าใช้ได้ร้อย
แต่จะบรรเทาได้ บรรเทาได้
สักกี่เปอร์เซ็นต์สูงสุดที่เคยเจอตัวเลขมาคะ
เขาบอกว่าได้ถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงเวลานั้นนะ
แต่ว่าต้องมีหลายตึกพ่นกันนะพ่นอยู่บนหลังคานะ
คนบนหลังคาแล้วก็เสร็จแล้วก็มีน้ำฉีดจากพื้นขึ้นไปอีกช่วยอีก
โอ้โหเรียกว่าล้างเมืองอะล้างอากาศเมืองเลย
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบฝนตกเพราะมันเป็นฝอยมากมันเล็กมาก

คือเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ใช่ไหมคะว่าจะได้ผลแค่ไหน
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าน้ำใช้ไม่ได้แต่ต้องใช้ให้ได้อย่างที่ตัวอย่างเคยมีอ่า
ทีนี้พอเรากลับมาน้ำผสมโมหลาด

ต่อมาค่ะคือมีนายกพูดถึงด้วยว่าการใช้ตึกสูงเนี่ย

คุณผู้ชมในกรุงเทพก็จะมีตึกที่สูงมากคือตึกใบหยก
แล้วทีนี้คำถามคือว่าเป็นตึกลักษณะนี้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ฮะแต่แต่ว่าไม่ใช่ว่าไปเอาน้ำพ่นลงมาข้างล่างนะ

อย่างที่ผมบอกก็คือว่าจะต้องไปตั้งหัวปั๊มอยู่บนหลังคาตึก
แล้วก็พ่นออกไปรอบรัศมีห้าสิบเมตร

สมมุติทำได้สมมุติทำเครื่องแบบนี้ได้

แล้วจะเป็นตึกไหนมันจะไปสูงเท่าตึกใบหยกล่ะคะอาจารย์
ก็ไม่จำเป็นไงไม่จำเป็นต้องสูงเท่าเตี้ยก็ได้ฮะ

แต่ขอให้เฉลี่ยแล้วขึ้นไปเป็นร้อยเมตร
ก็ไม่คือก็คือมีทั้งร้อยเมตรแล้วไม่ถึงร้อยเมตรก็ได้
ทุกตึกทุกตึกช่วยกัน
สักสามสี่ชั้นก็ใช้ได้ก็ร่วมกันไปนะ
เครื่องน้ำแบบนี้ที่เขาใช้กันมัน มันสร้างยากไหมคะอาจารย์หรือเรามีอยู่แล้ว

ก็คือผมไปดูที่จีนมาจีนเขาวิจัยออกมานะแล้วรัฐบาลไปทำให้

ใช้เวลาเยอะไหมคะอาจารย์เครื่องลักษณะแบบนี้
ในระยะยาวถ้าเราต้องสมมุติถ้าเราจะใช้
ผมว่าของเราวิจัยได้ทำได้
วทเนี่ยวิทยาศาสตร์ของเราทำได้ขอให้บอกมาวิศวกรเราทำได้หมด
ขอให้บอกรออยู่ นะคะ ทีนี้เอ่อเพราะฉะนั้นไอเดียของนายกที่พูดถึงตึกใบหยก ขอให้บอก ครับ
ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้แต่ใช้ตึกประโยคตึกเดียวไม่ได้
ไม่ได้ แล้วไม่ใช่ว่าเทน้ำลงมานะ
มันต้องพ่นไปในอากาศด้านข้างออกไปรัศมี
ทีนี้ขออนุญาตนะคะขออนุญาตพาดพิงวิธีการปฏิบัติแบบนี้
จะได้ประเมินร่วมกันนะคะเช่นอะในเมื่อเรายังไม่ได้
เราใช้ เราใช้รถดับเพลิงยังพ่นขึ้นไปแล้วก็บวกกับล้างพื้นถนนอะไรอย่างนี้ไปเนี่ย
โจทย์คือฝุ่น สองจุดห้า นะช่วยได้แค่ไหนอาจารย์
ก็ที่ผ่านมาก็คือเห็นไหมก็คือเราก็ใช้มาตลอดวันนี้เป็นไงฝุ่นสูงที่สุด
ก็แสดงว่ามันก็มาตรการก็แค่บรรเทาไม่ได้ลดจริง
ก็ที่ผ่านมาเราก็ทำมาตลอดใช่ไหมแต่ทำไมวันนี้กลายเป็นฝุ่นสูงที่สุด
คือมันแก้ยากคุณผู้ชมค่ะคือที่ต้องถามกันแบบนี้
ช่วยกันระดมความคิดนะคะอย่าหาว่าวิภาควิจารณ์เลย
เหนือจากนี้อาจารย์คือตอนนี้รัฐบาลก็ทำคู่กันไปนะ
แต่ว่าเวลาข่าวมาออกมาแต่ละรอบนะคะไม่ว่าจะไปไม่ว่าจะไปตรวจกี่ร้อยคัน
ก็แล้วแต่ไม่ค่อยเจอ รถควันดำเนี่ยอาจารย์ ทำไมไม่ค่อยเจอคะ
ก็วัดแล้วมันไม่เกินมาตรฐานมันสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์วัดมาสองแสนใช่ไหม
เหยียบคันเร่งสุดแล้วก็บีบปั๊มมาแล้วก็เอาเอากระดาษกองมาส่องแสง
ใช่ไหมไม่เกินสี่ห้าแต่อย่าลืมว่าไอ้คำว่าไม่เกินเนี่ย
มันก็ยังปล่อยมาตลอดนะ ทุกคนปล่อยมาตลอดนะหรือนะ
ทั้งรถเนี่ยทั้งโรงงานเนี่ยโรงงานก็ไปตรวจวัดก็ไม่เกิน
ไม่เกินมาตรฐานไม่เกินแต่แต่มันปล่อยมาตลอดไง โรงงานด้วยโรงงานก็ไม่เกิน
ยกอย่างเช่นมาตรฐานก็สามร้อยยี่สิบเนี่ยนะสามร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะ
ไม่ใช่ไมโครกรัมนะที่ปลายป่องนะ
เขาบอกวัดแล้วไม่เกินคุณไม่ผิดแต่อย่าลืมว่าคุณปล่อยเท่าไหร่ก็ได้นะ

กฎหมายเราไม่ได้บอกนะว่าให้ปล่อยแค่นี้

เสียตังค์ก็คือถ้าคุณปล่อยเยอะคุณต้องจ่ายตังค์
อ้าวแต่ตอนตรวจวัดมันไม่เกินนี่คะจะให้เขาเสียตังค์ยังไงอะ
คืออย่างนี้คือกฎหมายของต่างประเทศเขาบอกว่า
มันจะต้องดูด้วยว่ามาตรฐานที่ปลายป่องต้องไม่เกินมาตรฐานนะความเข้มข้นนะ
และก็ห้ามปล่อยเยอะด้วย
อ๋อมันมีการกำหนดด้วยเหรอ มีกำหนดห้ามปล่อยเยอะด้วยนะว่า flow rate
Flow rate คืออัตราการปล่อยเท่าไหร่ถ้าคุณปล่อยเยอะคุณต้องจ่ายตังค์

เราได้มาตรฐานที่ปลายป่องจะปล่อยเท่าไหร่ก็ไม่มีใครว่า
เอาเอารถก่อนเอารถไม่ว่าจะเป็นรถเมย์หรือรถใดก็แล้วแต่นะคะ
ณตอนนี้มาตรฐานประเทศไทยเนี่ยนะคะคือเราไม่ได้ตั้งสูงกว่า
เราไม่มีปัญหาเรื่องมาตรฐาน
แต่ทีนี้ประเด็นของอาจารย์คือว่าใช่มันไม่เกินที่ปลายป่อง
แต่มันปล่อยเรื่อยตรงนี้ที่เราไม่ได้คำนวณใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเวลาเราวัดเนี่ยเราวัดรถวิ่งอยู่กับที่นะ
อยู่กับที่แล้วเหยียบคันเร่งแต่จริงแล้วเนี่ย
ที่มันปล่อยมาคือรถติดอยู่บนถนน
แล้วก็หยุดแล้วก็เหยียบออกมาก็เผาผ่านน้ำมันอยู่กลางถนน
เกิดการจราจรติดขัดด้วย

อาจารย์ค่ะในวงวิชาการเนี่ยมีการเสนอมีการเสนอเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เรื่องของการวัดแล้วไม่เกินแต่ว่ามันปล่อยตลอด
แล้วยังไม่ได้มีมาตรฐานควบคุม
ก็นี่ไงคือเรื่องการตรวจวัดก็มีการพูดคุยว่า

รถกำลังวิ่งเอาแสงยิงเลยผ่านที่ปลายท่อ

แต่ของเราตั้งด่านไงตั้งด่านแล้วจอดอยู่กับที่แล้วก็วัด

ไม่หมายถึงว่าคือเวลาแบบเวลาส่องตอนรถวิ่งกับตอนที่แบบจอดแล้วตรวจ
อ๋อมันมันได้ผลต่างกันเหรอคะ ต่างกันคือ
คือเวลาจอดแล้วต้องเอาโผบแหย่ไปในท่อไอเสียใช่ไหม

แล้วก็เอามากองวัดแสงใช่ไหม
แต่ถ้าในต่างประเทศเขาใช้ขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่เนี่ย
เขาก็เอาแสงส่องไปที่ปลายท่อ
ถ้ามันเกินนะเขาก็จับเลย

เพราะฉะนั้นการที่จะตรวจตอนนี้ว่าเอ๊ะทำไมไม่เจอทำไมไม่เจอ

วิธีด้วยก็คือตัวไม่เกินนะแต่ว่ามันปล่อยตลอดเวลา
เพราะรถวิ่งไงฮะเราตรวจรถรถหยุดอยู่กับที่

ภาพที่แชร์กันเนี่ยต้องเอามาอธิบายกันให้ตรงกันนะคะ

แต่เอ๊ะเราสามารถจะอนุมานได้เลยไหม

หรือถ้าไม่ใช่ฝุ่นเนี่ยจะได้ไม่ต้องกังวลเกินไปนะคะ

คุณผู้ชมคะระหว่างนี้เราจะคุยกับอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะคะ
ก็จะให้คำตอบได้เลยว่าตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง
อาการที่เกิดขึ้นมันใช่หรือเปล่านะคะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุลนะคะ
หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบทาง โรคระบบการหายใจและวรรณโรค
ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ

อาจารย์ค่ะอาจารย์คงได้เห็นการแชร์ภาพกันแล้วเรียบร้อยนะคะ
ไม่ว่าจะออกจากโพรงจมูกก็ตามออกจากการไอก็ตาม
อาจารย์คะคือเราสามารถจะเราสามารถแยกแยะได้ไหมคะ
ว่าเวลาที่มีเลือดออกมาไม่ว่าจากจมูกหรือปากก็แล้วแต่
มันเกิดจากการรับฝุ่น สองจุดห้า นี้หรือเปล่าคะ
ในทางการแพทย์เราคงตอบโดยตรงว่ามันเป็นผลโดยตรงเนี่ยลำบากฮะ ค่ะ

คือ ส่วนใหญ่แล้วคนที่จะแสดงอาการรุนแรงออกมาเนี่ย
ก็อย่างที่เราพยายามแจ้งไปในฐานะก็คือ
จะเป็นคนที่มีความผิดปกติในร่างกายอยู่ก่อน

อย่างเช่นกรณีมีน้ำมูกเป็นเลือดเนี่ย
ก็ต้องจะมีโพรงจมูกอักเสบเรื้อรังมีไซนัสอักเสบเรื้อรังอยู่ก่อน
แล้วก็เจ้าตัวฝุ่นเนี่ยเป็นแค่ไปตัวกระตุ้นให้โรคที่เขามีอยู่เนี่ยมันกำเริบ
อาจจะยังไม่เคยมีอาการก็จะแสดงอาการออกมาครั้งนี้

ไอเป็นเลือดก็อาจจะไปกระตุ้นให้มีหลอดลมโป่งพองมีปอดผิดปกติอยู่ก่อน
ที่มีอยู่ก่อนแล้วเนี่ยมันกำเริบออกมา

อาจารย์คือณตอนนี้ในทางการแพทย์หรือสถิติที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยยัง
คือยังไม่มีกรณีไหนที่บอกว่าถ้าเป็นคนที่ร่างกายปกติไม่มีโรคหรืออาการประจำตัว
แล้วรับฝุ่นประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นสิบหรือ สองจุดห้า ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แล้วในระยะสั้นแล้วเกิดอาการแบบนี้ทันทียังไม่มีให้เจอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ก็จะเป็นอาการเล็กๆ น้อยๆ เช่น เคืองตา คันตา แสบจมูก คอแห้งแสบคอ
อันนี้อันนี้จะเป็นคนปกติก็จะเกิดฮะ
ในกรณีที่ปริมาณฝุ่นมันสูงมากๆ
แต่ถ้าจะรุนแรงเป็นไอเป็นเลือดน้ำมูกเป็นเลือด
หรือจะเกิดโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจกำเริบ
โดยที่ไม่มีไม่มีวี่แววอะไรมาก่อนเนี่ย ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ

เอางี้ดิฉันถามในฐานะคนเอาร่างกายปกติ
ยังไม่มีโรคประจำตัวแต่ถ้าเริ่มมีอาการแบบนี้เนี่ยนะคะ

ทีนี้วิธีการเนี่ยคือไปหาหมอเลย
หรือว่าเราเราปรับเปลี่ยนอะไรได้ด้วยตัวเองในการบรรเทาตัวเองไหมคะ

เราเรียกว่าเป็นอาการเตือนที่อาจจะรุนแรงได้
อย่างเช่นกรณีน้ำมูกเป็นเลือดหรือไอเป็นเลือด
หรือมีอาการหอบเหนื่อยหรือเจ็บหน้าอกอย่างนี้
แต่ถ้ามันเป็นแค่อาการที่ผมว่าเช่น
เคืองตาแสบตาเจ็บคอมีเสมหะแล้วก็เป็นชั่วครู่
อย่างกรณีแบบนี้เราก็สามารถดูแลรักษาตัวเราเองได้
ค่ะอาจารย์อย่างสมมุติคนที่มีโรคประจำตัวแล้ว ยิ่งยิ่งเป็นคนมีโรคประจำตัวแล้วมีอาการแบบนี้ ครับ
นี่ไม่ต้องถามเลยก็คือไปหาหมอเลยถูกไหมคะ?

เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าคุณผู้ชมมีอาการนะคะเพราะเห็นแชร์ภาพกันบางส่วนแล้วด้วย
ไปหาหมอเลยนะคะอย่ารอหลายวัน

ส่วนเครื่องตาดิฉันเป็นค่ะอาจารย์แต่แต่ทีนี้จะบอกว่าเราจะแยกแยะยังไงได้ว่า
ที่เราคันเปลือกตารอบดวงตาแสบผิวคันหน้าคันคอ
คือเราจะแยกแยะได้ไงคะว่ามันมันไม่ได้เกิดจากอย่างอื่น
แต่มันเกิดจากฝุ่น สองจุดห้า ค่ะอาจารย์
แยกไม่ได้ครับในทางการแพทย์ก็คือเราบอกแค่ว่า
อาการอย่างของคุณจอมขวัญก็เป็นโรค เยื่อบุตาอักเสบแบบภูมิแพ้
ก็คือมันกำเริบขึ้นมันอาจจะกำเริบขึ้นเพราะฝุ่น
สองจุดห้า อาจจะกำเริบขึ้นเพราะว่าแสงไฟที่โดนสารเคมีที่เปลี่ยนหรืออะไรเราตอบไม่ได้ฮะ แต่
แต่ถ้าเราดูสถิติย้อนหลังตอนนี้เราในโรงพยาบาลใหญ่ๆในกรุงเทพพยายาม
รวบรวมกันดูก็คือเราก็จะเทียบเปรียบเทียบสถิติกับปีก่อน หรือช่วงเวลาอื่นของปีในโลกเดียวกัน
โดยที่ไม่มีเหตุอื่นเราก็จะพออนุมานได้ว่าโรคบางอย่างเนี่ยนะ
มันกำเริบ สัมพันธ์กับความเข้มข้นของฝุ่นที่มากขึ้นเราบอกได้
ความสัมพันธ์ในเชิงกลุ่มในกลุ่มประชาชนแต่เราไม่สามารถบอกเป็นนายกนายขอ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
อาจารย์คะถ้าเรียนเรียนเข้าใจถูกใช่ไหมคะเพราะว่าความรู้ที่ได้รับมาคือว่า
ในกรณีฝุ่น สองจุดห้า ถ้าเข้าไปเนี่ยเขาจะเข้าไปลึกสุดปอดเราเลยถูกไหมคะ

ซึ่งฝุ่นถ้าสมมุติเข้าไปลึกได้ขนาดนั้นแล้วเนี่ยร่างกายไม่สามารถขับออกได้เองตามธรรมชาติ
สุดท้ายมันจะถูกขับออกฮะมันก็จะ ขับออกโดย กลไกในปอดของเราเอง
เราจะมีเซลล์ที่จะมาเก็บกินนะฮะแต่มันจะใช้เวลา กว่าที่จะ เคลื่อนตัวมันออกจาก
หรือ ที่ที่เราต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งคือคำว่าฝุ่น สองจุดห้า เนี่ยในความหมายมันคือ
มันตั้งแต่ สองจุดห้า ลงไปนะฮะงั้นมันอาจจะเป็น
ห้า หนึ่งจุดศูนย์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันถึงแถวๆ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย
คราวนี้มันยุ่งละมันไม่ได้อยู่ที่ถุงลมเราอย่างเดียวละมัน

ซึ่งอันนี้อันนี้จะเป็นการขับไม่ได้กินเวลาอีกครับ
มันก็จะต้องไปขับถ่ายทางตับทางไตอะไรของเรานะ
เหมือนกับควันบุหรี่อันนี้ก็จะกินเวลานานขึ้น
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวนะคะคืออันนี้ ภาษา
ภาษาดิฉันเนี่ยนะคะคืออย่างนั้นเรียกขับเหรอคะอาจารย์
หรือว่าอันนั้นคือมันเริ่มจะเกิดอาการกับอวัยวะนั้นคะ
มันก็เป็นกระบวนการที่สิ่งแปลกปลอมภายนอก
เข้าไปในร่างกายเราเราก็จะขับมันออก
เช่นถ้าทางผิวหนังแล้วก็ขับออกทางเหงื่อ
ทาง ระบบการหายใจของเราทางปอด
เราก็จะขับทางเสมหะของเราเป็นเมือกขึ้นมาใช่ไหมฮะ

มันก็จะเข้าไปผ่านกระบวนการที่ตับที่ไตเรา

ทางตับก็จะออกมาทางน้ำดีก็ออกมาทางอุจจาระของเรา
ก็เป็นอย่างยกตัวอย่างก็
ผมพยายามเทียบให้ฟังว่าฝุ่น สองจุดห้า เนี่ยมันเหมือนควันบุหรี่

ก็จะถูก ถูกร่างกายเราทำปฏิกิริยาแล้วก็ปล่อยออก
แต่ในระหว่างทางที่ระหว่างร่างกายเรากำลังทำปฏิกิริยา
มันก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อร่างกายของเรา
ทุกจุดที่มันไปเกี่ยวข้องอันนั้นก็คือผลที่เรากลัว
อาจารย์ถ้าภาษาชาวบ้านของดิฉันถ้าถ้าผิดอาจารย์แย้งนะคะ
คือถ้าถามว่าร่างกายขับออกได้ไหมได้
แต่ในระหว่างที่ร่างกายมีกระบวนการในการขับ
มันก็จะส่งผลของมันในแต่ละส่วนที่ที่มันไปถึง

คู่ขนานกันไป ค่ะแล้วถ้าสมมุติอย่างที่อย่างที่อาจารย์อาจารย์บอกว่า ใช่ครับ

คือควันบุหรี่ก็อาจจะถูกขับออกได้ด้วยกระบวนการที่อาจารย์บอก
แต่ว่าก็อย่าลืมว่าควันบุหรี่ทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง
แบบนี้ป่ะคะใช่ครับใช่ครับอ๋อน่ากลัวอยู่ดีค่ะอาจารย์
สิ่งที่เกิดทั้งระยะสั้นระยะยาวเอาง่าย
เวลาผมสอนนักเรียนหรือจะให้ความรู้แก่สาธารณะ
มันเหมือนควันบุหรี่แหละ เหมือนทุกอย่างนะ
เหมือนควันบุหรี่ ธรรมชาติที่เราสูบกันอยู่นะฮะ
ค่ะ เออก็อันตรายเนอะอาจารย์ค่ะ
ถูกครับถูกครับ สรุปถูกนะคะ
แต่มันอันตรายกว่าตรงที่ว่าควันบุหรี่เราเห็นควันมันใช่ไหมฮะ
เราเห็นคนสูบ แต่ สองจุดห้า เนี่ยเราไม่เห็นอะไรเลย
เราไม่เห็นเราไม่ได้กลิ่นเราไม่รู้เลย
ยกเว้นว่าเราวัดคุณภาพอากาศหรือมีคนเตือนเรา
ว่าอย่าครับอย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนี้แล้วแค่นั้นฮะ
มันอันตรายกว่าบางที่มันมันก็เป็นภัยภัยที่เราไม่รู้ตัวฮะ
อาจารย์ค่ะอย่างสมมุติตอนนี้เนี่ย
แต่ละจังหวัดที่โดน สองจุดห้า เข้าไปเนี่ยนะคะ คือเราสามารถ สมมติ มัน
มันมีของกินเช่นดื่มน้ำมาก
ผลไม้ชนิดนั้นชนิดนี้กินอาหารชนิดนั้นชนิดนี้
เข้าไปบรรเทาได้ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกอีกทางหนึ่งก็คือการเสริมภูมิต้านทานของเรา
ก็คือการดื่มมากก็คงช่วยทำให้ ระบบขับปัสสาวะของเรา

แล้วก็ตัวมันเองฝุ่น สองจุดห้า เนี่ยมันจะไปมีฤทธิ์
ทำให้ระบบ ต้านอนุมูลอิสระระบบกลไก การอักเสบของร่างกายเนี่ยผิดปกติ
นั้นการที่เรากินอาหารบางอย่างที่มีการเสริมอนุมูลอิสระ

ก็ก็มีส่วนที่จะช่วยลดปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นของมัน
อย่างที่ผมบอกนะมันสามารถเกิดปฏิกิริยาไปทุกที่ที่มันแพร่เข้าไปในร่างกายเรา
ถ้าตรงตำแหน่งต่างของเรานั้นเรามีระบบต่อต้านมันที่ดี
ก็จะลดความรุนแรงลงแต่มันแค่ลดความรุนแรงนะ
มันไม่สามารถไม่สามารถต่อสู้อะไรกับกับไอ้ฝุ่น สองจุดห้า ได้มากมายนะครับ
อาจารย์ค่ะอาจารย์มียกตัวอย่างสักสองสามชนิดใช่ไหมคะ

ถ้าที่เราแลกเปลี่ยนในนักวิชาการของมหาวิทยาลัยมหิดล
ที่สนใจเรื่องเรื่องมลพิษในอากาศ
ก็เห็นอาจารย์พูดถึงอันหนึ่งก็คือบล็อกโคลี่
นะผมแต่แต่แต่อื่นๆนี่คงต้องไปสอบถามข้อมูล
สอบถามได้ที่คณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะเพราะจริงก็คงมีข้อมูลการแพทย์แล้ว

แต่ว่าเท่าที่ฟังเนี่ยคือมันก็จะไปช่วยบรรเทา
แต่ว่าอย่าคิดว่า อ่าใช่ไหมคะ อาจารย์คะกลุ่มคนที่น่าห่วงที่สุดสำหรับ ถูกครับ

ทางการแพทย์ห่วงกลุ่มไหนมากที่สุดคะ
ถ้าเฉพาะหน้าเนี่ยเราก็ห่วงคนที่มีโรคเรื้อรัง

อันที่หนึ่งก็คือโรคถุงลมโป่งพอง
อันที่สองก็คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอยู่เดิม
อันที่สามก็คือโรคหลอดเลือดสมอง
นะอันนี้เป็นในส่วนอีก
ในเด็กเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่มีโรคภูมิแพ้อยู่ต่าง
ไม่ว่าภูมิแพ้จมูกภูมิแพ้หลอดลม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราห่วงแต่ผลมันอาจจะยังไม่ชัดเจนนัก
แต่เราควรจะต้องปกป้องเขาก็คือสตรีมีครรภ์

แต่ที่ผมมักจะ เน้นเสมอว่าในระยะยาว
เราต้องมองว่าสิ่งที่เราห่วงมากที่สุดคือเยาวชนของเรา
คือเด็กในวัยที่ สมรรถภาพปอด
ร่างกายเขาเฉพาะส่วนการหายใจเฉพาะส่วนปอด
มันยังเติบโตไม่เต็มวัย
ถึงถ้านับไปแล้วก็คือตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีลงไปเนี่ย
ในทางการแพทย์เราถือว่า ระบบการหายใจของเขาเนี่ยยังโตไม่เต็มวัย
ถ้าเขาโดนฝุ่น สองจุดห้า สะสมไป นานๆ
เราก็เชื่อว่าหลักฐานทางการแพทย์จากต่างประเทศก็
แสดงให้เห็นว่าสมรรถภาพปอดเขาจะถดถอย กว่า
เด็กที่อยู่ในพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นต่างๆนี่น้อยกว่า

ค่ะ อาจารย์ค่ะขอขอมาเน้นที่สตรีมีครรภ์นิดนึงค่ะ
เคยอ่านเจอเหมือนกันว่าฝุ่น สองจุดห้า เนี่ยในในกรณีที่คุณแม่ตั้งเอ่อ
คือมันมีบอกไหมคะว่าอายุคันเท่าไหร่ส่งผลมากน้อยกว่ากันนะคะ
คือคือข้อมูลเนี่ยเอ่อมันคงคล้ายกับไอ้ไอ้ไอเป็นเลือดหรือจมูก
มีน้ำมูกเป็นเลือดออกมาครับคือหมายถึงว่าในสตรีมีครรภ์ทั่วไปเนี่ย
ผลมัน น้อยมาก ในทางการแพทย์แต่สตรีที่มีความเสี่ยงครรภ์เสี่ยง
ก็คือหมายถึงว่ามีโรคของหลอดเลือด ที่รกอยู่ก่อน
เช่นเป็นเบาหวานมีความดันสูง อาจจะมีคันอายุเยอะอะไรเงี้ยนะ
อันนั้นก็ความเสี่ยงของมันก็คือถ้ามันเล็ดลอดเข้ามาในกระแสเลือดได้
มันก็จะไปรบกวนให้ระบบเลือดที่เราไปเลี้ยงที่รกที่ไปเลี้ยงทารกในครรภ์
ค่ะ สตรีมีครรภ์ทั่วไป ไม่น่าจะเกิดอันตรายรุนแรง
ก็เหมือนคนปกติที่จะไม่เกิด น้ำมูกเป็นเลือดหรือไอเป็นเลือด
ต้องเป็นสตรีมีคันที่มีความเสี่ยงอยู่ก่อน
ทีนี้เราก็จะไม่รู้ว่าคนที่รู้อยู่แล้วว่าเสี่ยงก็โอเค
แต่บางสตรีมีครรภ์บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าหรือโรคมันยังไม่แสดงออก
อย่างนั้นเราก็เลยแนะนำว่าโดยรวมสตรีมีครรภ์ควรจะเลี่ยงสถานการณ์แบบนี้
เหมือนกับเด็กหรือเหมือนกับคนที่มีโรคเรื้อรังอยู่ก่อน
ค่ะอาจารย์ค่ะดิฉันอาจจะไม่มีความรู้ครอบคลุมมากพอ
นอกเหนือจากคำถามที่ถามไปอาจารย์คิดว่ามีความรู้อะไร
ที่อาจารย์อยากจะบอกประชาชนไหมคะดิฉันอาจจะนึกไม่ถึงอะค่ะ
ครับก็โดยเท่าที่เห็นกันคลี่คลายในช่วง สองสาม สัปดาห์มา
ภาคประชาชนภาครัฐก็ดูตื่นตัวกันขึ้น
เพียงแต่ว่าบางอันประเด็นอาจจะยังไม่ตรงจุดทีเดียวนะ
แต่ผมว่าภาคประชาชนก็ตื่นตัวในเรื่องการ ป้องกันตนเอง
การรู้จักหลีกเลี่ยง ไปในที่สาธารณะการลดหรืองดกิจกรรมบางอย่างซึ่ง
อันนี้เราคิดว่า น่าจะมีประโยชน์แต่ก็คงจะต้องมี มาตรการ สาธารณะ
ที่จะทำให้ช่วยลดด้วยเพราะว่าในส่วนภาคประชาชนทำกัน
มันก็คงได้จุดจุดเล็กๆส่วนหนึ่งนะฮะ ในส่วนเรื่องของการที่มาตรการระยะยาว
ที่จะช่วยกัน อย่างเช่นการปิดโรงเรียนการลดการออกไปที่สถาน
ก็เป็นการลดออกไปที่ฐานะส่วนหนึ่งในช่วงนี้ก็น่าจะ ช่วยลดความรุนแรงลง
แต่ช่วงนี้มัน ที่เราแลกเปลี่ยนในนักวิชาการมันมันมีผลกระทบมาจากฝุ่น
ส่วนหนึ่งมันมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะฮะในช่วงนี้ช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ซึ่งมันทำให้ ปัญหาบ้านเรามันรุนแรงขึ้น ในส่วนของเราเองก็คงต้องพยายามลด
ในส่วนที่เราลดกันได้นะฮะแล้วก็ป้องกันในส่วนที่เราป้องกันได้
เฉพาะคนเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงของเราครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณมากเลยสำหรับข้อมูลวันนี้ค่ะ

เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือนายกประยุทธ์เนี่ยนะคะท่านก็พูดออกมาแต่ก็อย่างที่บอกนะคะ
คือยังไม่ได้มีแบบเป็นประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าจะใช้อันไหนบ้าง
แต่ทีนี้การโยนหินออกมาแบบนี้น่าสนใจนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วบางอย่างที่นายกพูดเนี่ยใช่ที่อื่นเขาใช้แน่
แต่คำถามคือว่าถ้าจะใช้ต้องคำนึงอะไรบ้างเวลาจะประกาศใช้นโยบายเหล่านี้สักครู่
เราก็ถามกันแล้วถ้าย้อนกลับไปอ่านข่าว

หลังจากที่ก็เรียกร้องวิภาควิจารณ์กันเยอะนะคะ

แต่แค่แบบไม่ได้ตกใจขนาดวันนี้นะคะ
อาจารย์สิ่งที่นายกโยนหินมาเนี่ยนะคะ
เอาเช่นรถวิ่งวันคู่วันขี้

สำหรับประเทศที่มีเพราะเคยเห็นข่าวไม่ใช่อะไรค่ะ
คือจริงแล้วในต่างประเทศเขาก็ทำกัน
ในช่วงที่มีสถานการณ์ที่รุนแรงเนี่ย
แล้วก็ประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินะครับ
อินเดียจีนเกาหลีทำหมด
แม้แต่ในยุโรปก็ทำให้วันเปื้อนวันคู่วันขี้
แต่ว่าเราจะมาแต่ว่าการจะทำอย่างนี้มันต้องมีมาตรการรองรับ

ในต่างประเทศเนี่ยอย่างเมืองจีนเนี่ยนะ

ระบบขนส่งมวลชนต้องรับคนฟรี
วันไหนที่ ที่ไม่ได้ไม่ได้ให้เขา ใช้รถใช่ไหมคะ ที่ครับ ไม่ได้ ใช่ครับ
อาจารย์นี้ไม่แบบโอ้โหบานเลยเหรอคะ?

มีการเตรียมการเป็นปีนะอย่างนี้นะครับว่า
หรือของเราอาจจะลดไฟฟ้าลดครึ่งราคาหน่อยนะครับ
มีที่จอดรถให้เอาไปจอดรถตรงไหนแล้วไม่ขึ้นนะครับ
หรือว่าขนส่งมวลชนทั้งหลายเนี่ยรถขอสมกต้องบริการฟรี
อย่างในในตัวอย่างของประเทศที่ใช้รถแบบผัดกันวิ่งแบบนี้เนี่ยคือ
เช่นเขาอาจจะประกาศใช้ในมีระยะชัดเจนใช่ไหมคะ

ครับเขาก็จริงแล้วเขาก็ประมาณฤดูหนาว
เขาเรียก winter smog ในช่วงฤดูหนาวที่มี smog อย่างนี้
ของเราประมาณสักสามสี่เดือนนะครับ
แต่แต่ของเรามันไม่เป็นตลอดนะมันก็เป็นช่วงนะเป็นช่วง
หรือแม้กระทั่งแนวคิดที่บอกว่านั่งรถคนเดียวไม่ได้
ไปแท็กซี่ก็ต้องสองสามคนขึ้นไปเนี่ย

เขาบอกว่าให้ประชาชนร่วมมือคือว่ารถแท็กซี่ให้นั่ง

ผมไปอินเดียเนี่ยนะผมนั่งระหว่างทางมีคนมาขึ้นด้วยนะ

ก็คือหลาย ๆ คนรับเพื่อนบ้านไปด้วย นะครับอืม

เขาท่านนั่งคนเดียวเขาจับเลยฮะเขาก็จับเลยนะครับ ค่ะ
หรืออย่างที่นายกบอกว่าห้ามรถดีเซล

ห้ามรถดีเซลวิ่งบนถนนบางเส้นที่มีปัญหา สองจุดห้า ฝุ่น สองจุดห้า เนี่ย
ก็ผมว่าตอนนี้มันก็ทุกเส้นเลยครับที่ที่มีปัญหา นะครับผม

คือคือแล้วแต่วิธีการของแต่ละประเทศที่จะใช้
เพราะว่ารักษณะพื้นที่และปัญหาต่างกัน
แต่แนวนี้ใช่เพราะนายกท่านก็คงต้องศึกษามาแล้วแหละใช่ไหมคะ
อาจารย์แต่ทีนี้ไอ้ลักษณะอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นวิ่งรถวันคู่วันขี้
กำหนดพื้นที่เข้าพื้นที่ได้บ้างไม่ได้บ้าง
รถห้ามนั่งคนเดียวบ้างไปด้วยกันรถโดยสารแท็กซี่บ้าง
คือลักษณะแบบนี้ต้องใช้เวลาสักกี่เดือนในการเตรียมการเพื่อเริ่มใช้คะ

แล้วก็ไม่ใช่ราชการมานั่งคิดอยู่คนเดียว
เรื่องอย่างนี้มันก็ต้องทำเป็น action plan มีแผนฉุกเฉินมีแผนรองรับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องระดมกันนะแล้วก็ต้องถามประชาชนด้วย
เวลาทำงานเรื่องพวกนี้วางแผนระยะยาวเนี่ยมันต้องเอาภาคประชาชน

พวกมหาวิทยาลัยอาจารย์มหาลัยมานั่งประชุมกัน
ว่ามันเหมาะสมไหมมันจะทำยังไง
แล้วก็ต้องประกาศให้ประชาชนรับรู้ล่วงหน้า

ในช่วงนี้มีปัญหาเพราะเราจะเอาสุขภาพมาก่อน

ผมเพิ่งบอกว่าปีนี้ไม่น่าจะได้
คือปีนี้ยังไงจำใจจนกว่ามันจะไปเอง จำใจนะครับ
จนกว่าปัญหานี้มันจะไปด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
แต่อย่าลืมว่าปีนี้คือบทเรียนของปีหน้านะ
ถ้าปีหน้ายังทำมันยังเป็นอย่างนี้อยู่อยู่ไม่ได้นะผมบอกให้
นะครับเพราะว่าทางประชาชนเขาตระหนักเขารู้หมดแล้ว
นะว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ
อาจารย์ทีนี้ในส่วนของระยะยาว

ที่บอกว่าขอกฎหมาย คุณภาพของอากาศ
คือจริงแล้วเรามีกฎหมายตัวไหน
มันใช้ในการควบคุมดูแลปัญหานี้ได้อยู่แล้วไหมคะ

คือคือผมมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะ

เพราะว่าผมว่าวิกฤตตรงนี้มันจะต้องมายกร่างเรื่องมาตรฐานกันใหม่
ทั้งหมดและวิธีการควบคุมมลพิษทั้งหลาย

องค์การอนามัยโลกให้ยี่สิบห้าเราใช้ตัวเลขห้าสิบ
เราจะต้องมีระยะเวลาที่จะลดลงเหลือสามสิบห้าไหม

รายได้ปานกลางค่อนข้างสูง

สิงคโปร์ก็ใช้นะครับอเมริกาก็ใช้นะฮะ
แต่ว่าเรากำลังก่อสร้างอยู่เยอะแยะค่ะอาจารย์
ถ้าสมมุติเรากำหนดแบบนั้นแล้วเราจะอยู่กันได้เหรอ?

เราก็ต้องบอกว่ากี่ปีขอเวลาประชาชนว่ากี่ปีแล้ว
ปีเห็นรองนายกพูดเป็นข่าวเนี่ย
ท่านบอกว่า สามถึงห้า ปีนะตอนนี้ สามถึงห้า ปี
ก็ต้องมีแผนปฏิบัติการว่าจะไปถึงเป้าหมายตรงนั้น
จะทำไงได้บ้างเช่นเราจะส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้าไหมนะ
มันก็ต้องมีอย่างนี้หรือว่าหรือว่ารถยนต์ทั้งหลาย
มันจะใช้น้ำมันยูโรห้าหรือเปล่า

เราก็สามารถคาดการณ์ได้ว่าพอถึงวันนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้ลดมาตรฐานได้
อาจารย์ค่ะขอถามเรื่องเทคนิคระยะยาวนิดนึง
เวลาเราพูดถึงมาตรฐานน้ำมันเนี่ยนะคะ
หรือว่าการส่งสัญญาณทิศทางของประเทศ
ตกลงเราจะใช้น้ำมันอะไรเป็นหลักกันแน่

อันนี้ก็เป็นน้ำมันก่อไก่นะมาตรฐานต้องยังไง

ปี เพราะต้องให้โรงกันไปกันน้ำมันใหม่
ไปเปลี่ยน process ใหม่ไปปรับปรุง process ใหม่

ก็ห้าปีก็ยังใช้น้ำมันเก่าไปก่อนนะครับ
ก็คือยูโรสี่ใช่ไหมแต่ว่าอย่าลืมว่าของเรา
ปัญหามันเกิดในช่วงสั้น สามสี่ เดือน

ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร

แต่ระยะยาวเราก็ว่าไประยะยาวนะ
ยาวเนี่ยผมยังมองเลยว่าไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของกรมโรงงานอุตสาหกรรม

คุณต้องได้มาตรฐานแต่คุณปล่อยเยอะคุณต้องจ่ายสตังค์

เห็นไหมกรมโรงงานไปตรวจโรงงานเนี่ยสี่โรงสี่ร้อยกว่าโรง
ไม่มีใครเกินมาตรฐานเลย ก็ถูกไง
ไม่เกินไงแต่คุณปล่อยตลอดเวลา
อาจารย์มีประเด็นนึงนะคะที่
จริงในทวิตเตอร์เรียนได้ได้รีทวิตข่าวนี้ไปแล้ว
คือ เรามีการอ้างอิงถึงภาพการเผาในประเทศเพื่อนบ้าน ครับ
แล้วก็มีการให้เห็นภาพทิศทางลมแล้วก็มีการอนุมานกันว่า
เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากการเผาของประเทศเพื่อนบ้านด้วย
แต่อันนี้เราพูดถึงช่วงเวลาที่ตอนนั้นเป็นข่าวนะคะคุณผู้ชมเราไม่ได้กำลังพูดถึงในอนาคตนะ
และทีนี้มันก็มีการออกข่าวมาโดยกรมควบคุมมลพิษนี่แหละ
แล้วก็ไปทางเดียวกันกับระดับสากลนะคะว่าณวันที่เราพูดถึงช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
การเผาที่กัมพูชาไม่ได้มีผล
แต่คำถามคือว่าจริงแล้วเนี่ย
ปีที่ผ่านมาเคยมีให้เห็นไหมคะอาจารย์การเผาประเทศอื่น
ยังไม่รวมถึงเผาบ้านเรากันเองเลยนะ
ประเทศอื่นแล้วส่งผลเข้ามาถึงประเทศไทยจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง
มีฮะในภาคเหนือไงพม่านะพม่าลาวเผาแล้วก็เข้ามาที่เชียงใหม่
เชียงรายนะก็คือในพื้นที่ภาคเหนือ
ตอนนี้เราก็มีการคุยกันระหว่างประเทศว่า
ไปตกลงกันว่าคุณอย่าเผานะในฤดูหนาวอะไรทั้งหลายนะก็คุยกัน
แต่ว่าในประเด็นของที่กรุงเทพเนี่ย
แล้วบอกว่าเผาจากกัมพูชาแล้ววิ่งเข้ามาที่กรุงเทพเนี่ย
คือในวันนั้นผมก็ไปดูผลการตรวจวัดที่เมืองที่จันทบุรี
แล้วก็ที่ปลาจีนบุรีมันก็ไม่ได้เกินมาตรฐาน
แต่กรมควบคุมมลพิษไปออกข่าวช้าไปว่ามันไหลลงทะเลมันพัดลงทะเล
จริงมันต้องบอกมาเลยนะว่า
มันไม่ได้เข้ากรุงเทพนะมันลงทะเลนะครับ

ทีนี้ในส่วนของถ้าสมมุติเป็นระดับภูมิภาค
ตัวอย่างก็มีนี่บางที่เผาก็ข้ามแดนเข้ามา
ต้องทำยังไงอาจารย์ต้องคุยกันแล้วไหม
ต้องคุยกันนะฮะต้อง คุยกัน แล้วเขาเริ่มคุยกันไปยังคะ
เขาคุยอินโดนีเซียไงเพราะเดี๋ยวพอภาคใต้ใช่ไหมเดี๋ยวพอดูร้อนเนี่ยนะ
เดี๋ยวอินโดนีเซียเผาป่าเลยลมพัดเข้ามาภาคใต้มาที่ภูเก็ต

ก็เหมือนสิงคโปร์ก็ไปที่อินโดนีเซีย
บอกบอกเลยบริษัทสิงคโปร์ไปลงทุนที่อินโดนีเซียโดนจับหมด
ห้ามคือเล่นงานของเขาเพราะว่าสิงคโปร์ไปลงทุนที่อินโดนีเซีย

ประเทศไทยก็ไปคุยไปเจรจากันหมดแล้ว

สั้นสิ่งที่อาจารย์คิดว่าน่าจะเลือกทำ

ไม่ทันแล้วสิหน้ากากก็ยังหาไม่ได้อยู่ดี
ก็ต้องไปก็ต้องไปเตือนวิธีอื่นนะนะ

ก็ต้องไปบอกว่าอย่ามาออกมาเที่ยวข้างนอกนะ

มันไม่ได้หยุดแล้วหยุดตั้งหลายวันสี่วันแน่เที่ยวไหน

แล้วก็ประเด็นอื่นเราก็ทำไป
พ่นน้ำล้างถนนก็ทำไปเป็นการบรรเทา
นะครับแล้วก็อาจจะมีมาตรการห้ามรถสิบล้อสิบแปดล้อเข้ากรุงเทพ
ในช่วงหยุดการก่อสร้างรถไฟฟ้า
ถ้าเป็นเมืองสมุทรสาครใกล้ๆก็บอกว่าอะไอ้
โรงงานที่ปิดเปิดหีบอ้อยนะขอให้เขยิบไปหน่อย
จะปิดหีบเดือนมีนาก็ขอเป็นเดือนเมษา
เพื่อให้ชาวบ้านเขาได้ตัดอ้อยส่งได้ทัน
เพราะตอนนี้เขาตัดไม่ทันเขาใช้วิธีการเผาไง

แล้วเสร็จแล้วก็ไปส่งหีบอ้อยเพราะว่าหีบอ้อยจะปิดสิ้นเดือนมีนา

เรื่องก่อสร้างที่อยู่ในพื้นที่หยุดก่อนได้ไหมนะ

ใครฮะข้ารายการไปเอ็กซาเรย์เลยทุกพื้นที่
ตรงไหนเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษอะไรทั้งหลายต้องขอร้อง

เพราะเราประกาศเป็นเขตควบคุมเหตุรำคาญแล้ว ค่ะ

คืออันนี้ที่ถามอาจารย์สนทิคือไม่ใช่อะไรค่ะคุณผู้ชม
คือเข้าใจว่าหลายคนคงคิดว่าเราต้องรอจนไปเองเลยเหรอ
สำหรับปีนี้นะคะคือก็มีที่เลือกทำได้บ้าง
แต่อย่างที่อาจารย์บอกคือต้องมาจากรัฐ
คือเอกชนเอกชนประชาชนประชาชนคุยกันเองลำบาก
ถ้าประกาศต้องประกาศเป็นนโยบายหรือแบบเป็นมาตรการเลยนะคะ
ทีนี้รอดูค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากโยนหินถามทางแล้ว
จะเลือกมาตรการใดมาใช้เป็นของจริงบ้าง

คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่วันนี้สวัสดีค่ะ